ราเพิ่ม ผมไปซื้อมา เชื่อไหมผมมีตังค์ห้าร้อยผมซื้อของไปสี่ร้อยกว่าบาท

บริษัท ถามว่ากูจะกินอะไรกูมีกินไหม มึงเคยถามกูบ้างไหม
ง่ายทุกอย่างง่าย perfect ง่าย แต่มึงเคยถามไหมว่ากูมีตังค์กินหรือเปล่า
มึงเคยคิดถามว่ากูไหม ว่ากูเอาของตัวนี้ไปเคลมบริษัท
เป็นวันหยุดแล้วก็ที่บ้านทุกคนอยู่บ้านกันแล้วก็เราก็ได้มีการที่จะสั่งอาหาร
แล้วก็เราก็กดสั่งอาหารช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมงกว่า
ซึ่งร้านนี้เป็นร้านที่เราสั่งประจำอยู่แล้ว
ค่ะ แล้วเราก็เลือกสาขาสวนหลวงสแควร์
ทีนี้คือ เรามีการสั่งก๋วยเตี๋ยวสามถุง
แล้วก็ข้าวหน้าเนื้ออบแล้วก็กับข้าวอีกสามอย่าง
ซึ่งกับข้าวสามอย่างนี้มันไม่ได้มีอยู่ใน เมนูในแอปให้เลือก
เราสั่งประจำเราจะทราบแต่ว่ามันเป็นเมนูเด็ดของร้านนี้เลย
ทีนี้มันเลยกลายว่าเรากดเฉพาะก๋วยเตี๋ยวสามถุง
แล้วก็ข้าวหน้าเหนียวอบกดสั่งไปที่มีให้กด
แล้วก็ค่ะพอพอกดไปเนี่ยปุ๊บ มีคนรับงานปุ๊บแล้วก็โทรหาเขาว่า
เอ่อเราอะกดสั่งอาหารไปเรายืนยันออเดอร์นะคะ แล้วเราเนี่ยก็จะมีสั่งอาหารกับข้าวอีก สาม อย่างเป็นกับข้าวนะคะ
รายการอะไรบ้างก็ตามที่เราบอกไป ซึ่งไอ้สามรายการนี้ต้องขยายความนิดนึงว่าเนื่องจากมันไม่มีให้เลือกใช่ไหมฮะ
ทางนี้ก็มีการแชทโต้ตอบคุยสั่งตั้งแต่แรกไม่ใช่ว่ามาเพิ่มทีหลัง
ใช่ไม่ใช่ ว่ามาเพิ่มทีหลังตอนที่เขาบอกว่าร้านปิดนะ นะฮะ
เอาร้านปิดขอมาเพิ่มอาหารทีหลังมันไม่ใช่
ไม่ใช่นะฮะคือมันเป็นช่วงช่วงต่อกันไปเลยทั้งเขาก็รับทราบแต่แรกนะ ตั้งแต่ครั้งแรก

ใช่ครับ ใช่ เพราะว่า ทุกครั้งที่เราจะสั่งร้านนี้เราสั่งแบบนี้ pattern นี้ แล้วเราก็ต้องทำแบบนี้
เพราะว่าเราเคยบอกทางร้านแล้วว่าพี่ทำไมเมนูอะมันเป็นเมนูขายดีพี่ไม่เอาเข้าในระบบให้เราได้เลือก
แต่ว่าเรามีการแจ้งทางร้านไปแล้วแต่ว่าก็ยังไม่มีเราก็เลยต้องทำแบบนี้
มันไม่ได้เป็นการสั่งเพิ่มมันเป็นจุดประสงค์เราตั้งแต่แรกว่าเราจะสั่งเมนูพวกนี้
แต่ว่าในแอปเขาไม่มีให้เลือกเราก็ต้องแจ้งตอนนั้นเลย
เขาก็รับทราบ หลังจากนั้นก็คือหลังจากที่เขากดรับงานแล้ว
เรามีการคุยกันแล้วว่าโอเค confirm นะมีอะไรรายการอะไรบ้างนะเนี่ย
สิบนาทีหลังจากนั้นโดยประมาณหนูเห็นเขาวนหาร้านอยู่
แล้วเขาก็บอกหนูว่าทางแชทว่าพี่ร้านมันปิด
แล้วเขาก็โทรมาพี่ร้านมันปิด
พี่จะให้ผมวิ่งไปอีกสาขาหนึ่งไหม
เราเข้าใจว่ามันเป็นเจี๊ยบอีกสาขาหนึ่ง
เพราะเรากินประจำเราทราบว่ามีสวนหลวงสแควร์กับสาขาสยาม
เราเข้าใจว่าร้านเดียวกันแต่คนละสา

ซึ่งก็ชื่อเดียวกันแต่ว่าเป็นรสดีเด็ด by นบ

ใช่ก็คือ เราเห็นเราเริ่มเริ่มนานแล้ว

ปรากฏว่าพิกัดเขาเนี่ยอยู่ตรงพระรามสี่
เราก็แต่ว่าด้วยความที่ว่าเขาอะ
ถามว่าเขาก็มีใจไปซื้อให้เราไหมร้านนี้ไม่มีไปอีกสาขาหนึ่ง
เขามีใจนะเราก็เลยไม่ได้อะไร
ร้านนี้ขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อเหมือนกันแล้วก็ไม่อะไร
จนเขาอะทักมาถามเราว่า
พี่ทักมาในแชทว่าพี่หมูตุ๋นหมด รับเอ่อประมาณว่าหมูตุ๋นหมดนะ
แต่เราอะไม่ได้อ่านแชท แล้วทีนี้ เราอะก็โทรไปถามเขาว่า
น้องหมูตุ๋นหมดเหรอแล้วมันมีหมูอะไร
พอเราเจอแชทปุ๊บเรารู้สึกว่าเราเราไม่ได้อ่านมาหลายนาที
แล้วเลยโทรไปเลย โทรไปที่กดในแอปพลิเคชันที่มันจะมีเครื่องหมายให้

โทรผ่านแอปซึ่งผู้ชายคนที่รับเนี่ยก็คือ
ฮัลโหลครับ เราก็คิดว่าเป็นเขาเลยแหละปกติมันก็ต้องเป็นคนที่ขับอยู่แล้ว
ฮัลโหลค่ะเออหมูตุ๋นไม่มีแล้วมันมีหมูอะไรบ้างพี่
ผู้ชายคนนั้นเขาบอกว่าเอ่อแป๊บนึงนะคะพี่แป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวผมให้พี่ชายโทรกลับ คือตรงเนี้ยเขาก็ตอนนั้นเขายังไม่ทราบ

ตอนนั้นก็ยังไม่ทราบนะต้องเรียน ตามนี้ก่อน นะ เออ แล้ว พอหลังจากวางสายนี้ไปหนึ่งประมาณหนึ่งนาที
ก็มีสายเข้ามาเป็นอีกเบอร์หนึ่งเราเพิ่งสังเกตว่ามันเป็นอีกเบอร์หนึ่ง
คนละเบอร์กันในแอปละเป็นโทรเข้ามาถามว่าอ๋อพี่ครับ
หมูตุ๋นไม่มีครับแต่ว่าผมอะถือวิสาสะเนี่ย
สั่งเป็นหมูหมักให้พี่ไปแล้วเราก็เลยถามว่าเฮ้ย
น้องหมูหมักมันเป็นยังไงมันเหมือนหมูตุ๋นไหมหมูหมักมันเป็นยังไง
มันก็หมูเหมือนกันอะพี่ เราก็เลยบอก เขาก็ยอมรับนะเวลานั้น
ใช่ เขาพูดคำว่าถือวิสาสะสั่งให้พี่เขาพูดออกมาเองเลย
เราก็เลยบอกว่าเอ้าน้องคือมันไม่ใช่ของพี่ด้วยไง
มันเป็นของคนอื่นในบ้านคือน้องอะโดยปกติแล้วเนี่ย
ทุกคนก็น่าจะเคยใช้กันอยู่แล้วยิ่งในช่วงนี้
เวลาที่เขาหมดหรือจะเปลี่ยนแปลงอะไรเอาซอสเพิ่มมาหรืออะไร
เขาจะต้องโทรมาถามเราทุกระยะระยะระยะแต่เขา รวบรัดด้วยกันว่า
แต่ผมมาถือวิสาสั่งสั่งเป็นหมูหมักให้พี่ไปแล้ว
มันก็หมู่เหมือนกันเราก็ตำหนิเขาไปรอบแรกว่า
น้องควรจะถามพี่ก่อนว่าพี่จะเอาเป็นลูกชิ้นล้วนไหม
พอเราสั่งหมูหมูตุ๋นลูกชิ้นแล้วก็อาจจะเป็นลูกชิ้นล้วน
เพิ่มลูกชิ้นเยอะไปแต่โอเคน้องสรุปแล้วน้องสั่งเขาไปแล้วใช่ไหม
เปลี่ยนไม่ทันแล้วใช่ไหมถ้าไม่ทันเนี่ยพี่รับก็ได้
แต่พี่ขอแบบบอกนิดนึงว่าวันหลังควรจะถามลูกค้าก่อน
อะก็นี่จบอ่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเราก็ถามเขาไปว่า
นี่น้องมาร้านใหม่เนี่ยน้องน้องมาที่เนี้ย
มันมีอาหารตามที่พี่ครบทุกอย่างไหม
เพื่อจะบอกที่บ้านว่าโอเคคบนะหรืออะไร
เมนูที่เพิ่มขึ้นมาว่ามีไหม เออ
เออว่า โอเค รายการอาหารของพี่ทั้งหมดได้ครบใช่ไหม ต่อนะฮะ

ได้ครบทุกอย่างพี่ยกเว้นผัดลูกชิ้นปลากาย

ซึ่งเราบอกโอเคเอาเราเรารับเท่าที่มี
เออแล้วก็เสร็จปุ๊บก็วางสายกันไป
เราก็เราด้วยความว่านั่งรอ
เราก็เข้าใจว่าเราได้ครบทุกอย่างแค่ลูกชิ้นปลากาย
กับหมูตุ๋นที่มันเป็นหมูหมัก
เราเราเราทำใจไว้แค่นี้อะเออกับ
กับกับที่ว่าไม่ตรงปกเรื่องคนขับ
เอ่อเกือบจะสี่โมงแล้วเขามาถึงหน้าบ้านเขาก็โทรมาบอกว่าเอ่อ
พี่ถึงหน้าบ้านแล้วนะเราก็เลยถามว่า ตอนนั้นเราอยู่ห้องนอน
ถามว่ายอดเงินเท่าไหร่เพื่อที่ว่าเราจะได้เตรียมไปเนาะแล้วก็จำยอดเงินไม่ได้
เขาบอกว่าแล้วเขาก็อ๋อแป๊บนึงนะพี่อันนี้คือเป็นผู้หญิงพูดนะคะ
เราถึงทราบว่ามีผู้หญิงมากับเขาด้วยเพราะผู้หญิงเป็นคนโทรมาหาเราว่าถึงแล้ว
เออเราก็เลยบอกว่าโอเคยอดเงินเท่าไหร่
แป๊บนึงนะพี่ระหว่างที่เรารอเขาเราก็ดูแอปของเราไปด้วยว่ายอดเงินมันเท่าไหร่
ปรากฏว่ายอดเงินเนี่ยมันเป็นก๋วยเตี๋ยวสามถุงกับข้าวหน้าเนื้ออบหนึ่งที่แค่นี้

คือเราก็เลยถามเขาไปว่าเขาก็ตอบกลับมาว่า
เราถามเขาไปว่าสรุปแล้วมันได้ครบไหมเพราะในแอปที่เราเห็นน่ะ
มันไม่ได้มีผัดหน่อไม้นะมันไม่ได้มีหมูกระเทียมนะ อ่าอ่า
เออซึ่งเขาก็บอกกลับมาว่ามันได้ครบพี่
แต่ว่าอีกสองอันมันแยกแยกจ่าย
เราก็เลยถามว่าน้องพี่ถามน้องจริงนะ
น้องซื้อร้านไหนมาให้พี่ เอาเอาจริงๆเลยว่าผัดหน่อไม้กับ
เราเริ่มรู้สึกว่าเราไม่ปลอดภัยและอาหารที่เราได้รับสะอาดหรือเปล่า
คือเราไม่รู้ว่าเป็นร้านประจำเราหรือเปล่า เราไม่ทราบแหล่งที่มา
แล้วยังไงต่อ เราก็เลยถามเขาไปว่าถามจริงซื้อที่ไหน
เขาบอกว่าซื้อใกล้ใกล้ ร้านร้านแรกที่ปิดอะใต้สะพานลอยเขาว่าอย่างนี้
รู้สึกว่าเฮ้ยเราเขาบอกว่าถุงละร้อยสองถุงก็สองร้อย
ซึ่งเราไม่ได้ตกใจราคานะเพราะว่าถ้าเป็นร้านที่ไม่ปิด
ประมาณเนี้ย อืม แต่ที่ทางนี้ ตกใจหลักๆคือว่า
ทำไมไม่แจ้งแต่แรก ด้วยแล้วทำไมคุณ ผมอ้างเอาของแบบเนี้ยมาให้เราทำไมไม่แจ้ง คือมัน
คือเขาไหมเขาต้องคิดแทนเราหลายอย่างแล้วเราคิดแทนแล้วเราก็มีหน้าที่แค่รับทราบแล้วเราต้องเอาเหรอ
เราถามคุณทุกคนว่าคุณไม่ทราบที่มาของแหล่งอาหารจริงว่าเขาซื้อจากไหนมาให้คุณ
คือทางนี้ลูกยังเล็กด้วยนะฮะต้องเรียนแบบนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
คืออย่างถ้าเราเราเคยสั่งอาหารกันจะทราบว่าเขาก็ต้องโทร recheck
จากที่สังเกตมาเนี่ยคือเป็นฝ่ายเรานะที่จะต้องตามทางเขาซะส่วนใหญ่
แม้กระทั่งว่าตอนไอ้ตั้งแต่ที่ผิดออเดอร์อะแล้วยัง ไงต่อครับเข้าเข้าประเด็นเลย ใช่ใช่ อะ
แล้วเสร็จปุ๊บเราก็เลยบอกว่าเขาก็เริ่มต่างคนต่างเริ่มโมโหแล้ว
เพราะมันเริ่มหลายอย่างแล้วเราก็เลยถามว่าเอาถามจริงซื้อที่ไหน
เขาก็ยอมรับมาว่าซื้อที่ ใต้สะพาน ลอยใช่ไหม อะ อ่า ยอมรับแล้วอะทีนี้ที่มี ประเด็นปากเสียงที่
คุณพลอยเข้าใจ ว่าเขาเขาพูด ว่าอะไร เขา เลยบอกว่าเขา ตัด จบเขา
บอกว่า เอาไงพี่พี่เอาอย่างงี้เอ่อพี่อะไม่ต้องรับกับข้าวสองถุงอะ ตัดจบว่าอะไรเข้าเรื่อง
พี่รับแต่ก๋วยเตี๋ยวสามกับข้าวหน้าเนื้ออบอะประมาณว่าพี่ไม่ไม่ต้องรับข้าวแกงเนี้ย
เออแล้วพลอยก็บอกว่าไม่ใช่น้องน้องซื้อมาแล้วพี่รับได้พี่ก็กินได้
ประมาณว่าเราก็จะบอกเราจะต้องบอกเขาว่าน้องซื้อมาแล้วพี่รับได้
แต่พี่ต้องการที่จะบอกน้องว่าน้องทำไม่ถูกต้องนะคือเขาเขาไม่ใจเย็นที่จะฟังเรา
แต่เขาตัดจบว่าแกงสองถุงนั้นเขาจะรับไปเอง
เขาก็พูดว่า เออไม่ส่งแล้วแดกเองแล้วเขาก็วางสายไป
ก็เลยเป็นที่มาว่าทางนี้ก็เลยเข้าใจว่าคุณไม่คุณไม่ขายกับเราแล้ว
ไม่เอาแล้วก็ เลยไป ไม่รับ ของ อ่า เราก็ไม่ก็ก็ไม่ได้รับ ของ ใช่ เพราะเขาว่าเสียงเขาว่าโมโห มาก
ทีนี้เดี๋ยวผมช่วยสรุปให้เลยแล้วกัน แล้วพอเสร็จตอนช่วงเวลาที่เกิดปัญหาที่เขาไลฟ์เนี่ย
ที่บอกว่ามีการโทรศัพท์เข้ามาเนี่ยโทรเข้ามาทางนี้ไม่ได้รับ
เพราะกลัวว่าคือเขาเป็นผู้หญิงด้วยเขาก็กลัวว่าจะมีปัญหา
มาอะไรทะเลาะอะไรกับเขาอีกหรือเปล่าเพราะว่าในเมื่อคุณบอกว่าคุณไม่ส่งแล้ว
แล้วอยู่ก็มาเกิดเรื่องที่เขาไลฟ์เนี่ยแหละฮะก็เลยเป็นประเด็นตรงนี้แหละ
ซึ่ง อ่าตะโกนหน้าบ้านด้วยใช่ไหม เขาตะโกนหน้าบ้านด้วยนะ คือคือ
พอเราตัดพอเราคุยอย่างเงี้ยมันก็เริ่มยืดเยอะแล้วเราก็เลย
บอกว่า เออเขาเขาตัดจบเราไปแล้วเราก็ลงกลับลงมาอีกชั้นหนึ่ง
กลับบอกที่บ้านว่าเราไม่ได้อาหารนะแล้วเสร็จปุ๊บเขาโทรขึ้นมา
พี่พี่อยู่ไหนเนี่ยตกลงพี่จะมารับก๋วยเตี๋ยวไหม

อ้าวน้องก็น้องบอกพี่เองว่า
น้องจะไม่ส่งแล้วแดกเอง
ตรงนี้คือแล้วพี่ก็เข้าใจว่าน้องไม่ส่งแล้ว

คือพี่พูดตรงสรุปเลยนะพี่สรุปเลยว่าพี่ไม่ต้องการรับอาหารออเดอร์นี้แล้ว
พี่ไม่สะดวกใจพี่ไม่รู้แหล่งที่มาพี่ไม่รู้ว่ามันสะอาดหรือเปล่า
คือทุกคนสั่งอาหาร Delivery ก็อยากจะมั่นใจในร้านที่เราเลือกเออในแอปที่เราเลือก
อีกส่วนหนึ่งก็คือประเด็นหลักๆคือว่าทางเขาเป็นคนยกเลิกเองตั้งแต่แรกแล้วด้วย

เราเดี๋ยวขอโทษนะคะหลังจากที่เราพูดจบเนี่ยเรามีคลิปเสียงเขา
พอดีว่าณตอนที่เขาพูดว่าไม่สั่งแล้วแดกเองเราอยู่ในห้องนอน
แล้วเรามีลูกเล็กเรามีกล้องเล็กไว้ดูลูกเรา แล้วเรามีเสียงทั้งสองฝ่ายอยู่ เออ
อะไรเงี้ยนะฮะตอนที่เขาไลฟ์สดแล้วตอนที่มันเหตุการณ์เป็นยังไงที่ เขาตะโกนหน้าร้าน อะ แล้ว แล้วแล้วพ ไลฟ์สด
พี่ขอวางใส่นะเดี๋ยวเขาบอกเฮ้ยพี่แล้วเงินผมจะยังไงอะไรไง
เดี๋ยวพี่จะติดต่อเคาน์เตอร์ให้เขาคุยกับน้องเอง

เราเลยให้คนกลางสื่อกลางเนี่ยเคลียร์กับเขาเอง

ก็มีหลักฐานที่ส่งทั้งทางในแชทนะฮะ
แล้วก็ทางอีเมลด้วยอะไรด้วยจนตอนหลังเนี่ยตอนระหว่างนั้นเนี่ย
ข้างหน้าบ้านแล้วก็มีการมาตะโกนมาอะไรทาง นี้ก็ไม่ได้ออกไป อ่า มีเขา ก็คือหลังจากที่วางสายไปเขาก็ ตะโกน
ตะโกนเราไม่ได้ฟังเป็นศัพท์ว่าเขาคำว่าอะไรแต่เรารู้ว่าคำตะโกนพวกนี้มันหยาบ

คิดว่าน่าจะ ตะโกนก่อนแล้วค่อยเดินออกไป แต่

จนพอตอนหลังเนี่ยเอ่อทางเนี้ยก็มี

ติดต่อไปแล้วไม่มีใครติดต่อกลับมาทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากตรงนั้นเนี่ย
ก็คือเพิ่งมาทราบตอนช่วงดึกใช่ไหมฮะมีเพื่อนบอกว่าเออเนี่ยมีการไลฟ์อะไรต่าง
ใช่เคสแกหรือเปล่าเขาก็เริ่มส่งจากเพจนู้นเพจนี้มาให้ดู
ทีนี้ทางนี้ก็โดนเหมือนกับเอ่อเหมือนล่าแม่มดอะมีการโพสต์ว่ามี
โดน ก็คือทั้ง คืนเลยอะค่ะ ฮะ ก็ ฮะก็มีคนอย่างเช่นว่าขออนุญาตนะครับ
ส่งเปิดเหมือนกับเปิดวาร์ปว่าขออนุญาตไม่ให้ดูชื่อแล้วกัน
เปิดวาร์ปว่าเนี่ย เฟซบุ๊ค คุณพลอยคืออะไรอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
มีคนทำมาแบบทำลายข้าวของหรือว่าตะโกนด่ามาอะไรไหมคะ ตอนนี้ยังนะฮะล่าสุดยังแต่ว่าก็มีเอ่อมีการ add Facebook เนี่ย คือ

ไม่มีอะไรผิดปกติ ใช่ค่ะ แต่ว่าก็เป็นส่วนใหญ่เป็นในโลกออนไลน์

มีส่วนผิดแล้วเขาก็ขอโทษ ทีนี้เนี่ยคือเราเรายังยืนยันดำเนินคดีตามกฎหมาย
คือตรงนี้ก็ต้องว่าเป็นเรื่องของกฎหมายนะเพราะว่าเราติดต่อพยายามติดต่อทางเก็ตให้มาช่วยประสานงานเพราะว่าแอปพลิเคชันที่เราใช้เนี่ยก็อย่างที่พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านเนี่ยผมเชื่อว่าเคยใช้แอปพลิเคชันแพลตฟอร์มแบบนี้เยอะแยะอยู่แล้วนะฮะเราก็ไม่รู้เลยว่าความปลอดภัยเราคืออะไรในเมื่อคุณเป็นผู้ให้บริ
การแพลตฟอร์มนะครับ ตรงนี้คุณก็ต้องมาช่วยดำเนินการให้เราด้วยว่าเออคน
ที่เป็น partner คุณเราไม่ทราบหรอกว่าเขาเอา
เขาไว้ให้คนอื่นใช้หรือเปล่าเราเพิ่งมาทราบภาย
หลังอย่างเงี้ยนะฮะก็คือคุณก็ต้องมาร่วมดำเนินการด้วยอะไรด้วยเพื่อ
โดยการโฆษณาแล้วมันก็แพร่หลายออกไปค่อนข้างไกลแล้ว ก็ต้องกู้ชื่อเสียงทางนี้กลับ
มาด้วยฮะ ณเบื้องต้นเห็นว่าได้คุยกับทางเกตแล้วเกตว่ายังไงบ้างอะคะ ทางเกตเดี๋ยวต้องให้
คุณพลอยคุณพลอยเล่า ทางเกตโทรมาช่วงเวลาประมาณวันนี้ประมาณสิบโมงนิดๆอะค่ะ บอกว่าเออขอขอสายน้ำเออขอสายดิฉันนะคะแล้วเราก็ถามว่าคุณทราบได้ยังไงว่าคนที่มาส่งอาหารคุณอะกับเจ้าของเออว่าเป็นคนละคนกันอย่างเงี้ย

พอดีว่าเขาตะโกนปุ๊บแฟนดิฉันเนี่ยก็มีลงไปดูว่าใครตะโกนอยู่หน้าบ้าน
เห็นว่าเขาหน้าตาเป็นยังไงดิฉันเอาให้แอปให้แฟนดูคนละคนกัน

ใช่เพราะว่าเขาเป็นผู้ให้บริการตรงนี้ด้วย

ใช่สองส่วน อันนี้เป็นข้อหาอะไรบ้างอะคะ
หาตอนนี้หลักๆก็เป็นเรื่องของการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาก่อนนะครับ
แล้วเดี๋ยวผมก็พอดีผมเพิ่งรับเรื่องมาเมื่อตอนช่วงสายนะครับ
ผมก็เลยต้องขอหลักฐานเอกสารอะไรต่างเพิ่มเติมจากทางคุณพลอยก่อน
เหมือนเขาเป็นหัวหน้าของใช่ครับคนที่สั่งของอีกทีหนึ่งเขาต้องดูแลรับผิดชอบในส่วนที่มีการหมิ่นประมาทตรงนี้เกิดขึ้น
เพราะว่ามันเป็นในทางที่เรียกให้ดีทางที่เราเนี่ยได้ใช้แอปพลิเคชันตัวนี้
เขาก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ด้วย
เพราะว่าตอนที่เขาณที่เขากำลังกระทำการอยู่เนี่ย

คือตอนนั้นเรายังเข้าใจว่าเขาเป็นพนักงานของทางเก็ตอยู่

ซึ่งไอ้คนบูลลี่เนี่ยคือเขามีการหลงเชื่ออะไรต่าง

แต่วันนี้ดำเนินการในส่วนของหมิ่นประมาทก่อนก็คือขออนุญาตแจ้งเท่าที่แจ้งได้ตอนนี้ก่อน
เพื่อไม่เสียรูปคดีด้วยแต่เราก็พร้อมที่จะให้ทางเขาเนี่ยติดต่อเข้ามาพูดคุยเจรจานะฮะ หมายถึงว่าตัว คนขับ คนขับและเกตใช่ฮะให้เข้ามาคุย ถ้าคุยตอนนี้ พี่คุยแล้วครับผมถ้าเกิดสามารถโทรโทรติดต่อเขาได้คือจริงๆก็พร้อมคุยนะแต่ว่าตอนนี้คือด้วยเรานัดทางนู้นไว้เนี่ยเราก็ต้องดำเนินการด้วยเพราะว่าเพื่อไม่ให้เสียทางรูปคดีด้วยเพราะ
ก็ไม่รู้ว่าการที่คุยทางปากเปล่าเนี่ยจะผลออกมาเป็นยังไงอะไรยังไงเพราะอย่างน้อยถ้ามีทางกฎหมายอะไรเข้ามาช่วยเนี่ยมันก็น่าจะดีกว่าใช่ไหมฮะแล้วก็ดำเนินให้มันเกิดความยุติธรรมโปร่งใส

คืออยากฝากบอกว่าในช่วงเอาพูดตรงเลยนะในช่วงวิกฤตโควิดอะ
ใครก็เดือดร้อน คุณอย่าคิดว่าคุณเป็นใครแล้วใครเป็นใคร
ทุกคนเดือดร้อนหมดทุกคนก็น่าจะทราบว่าทุกคนได้รับผลกระทบหมด
ชีวิตประจำวันตอนนี้เปลี่ยนแปลงทั้งหมดทุกเรา ทุกคนทำอาหารเอง
เปลี่ยนวิถีกันทุกอย่างหมด สั่งอาหารเนี่ยรับรองว่าช่วงเนี้ยทุกคนสั่งอาหารเดลิเวอรี่เยอะมาก
แล้วเราไม่อยากให้ใครเจออย่างเรา
คือทุกคนถามว่าร้านอาหารเขาไม่ได้มีคนนั่งกินเขาก็เดือดร้อน
เราเองเราไปกินไม่ได้เราก็เดือดร้อนเขา
เขาเองเขาก็เดือดร้อนแต่เขาก็ยังมีงานวิ่ง
คือเราอยากให้ทุกคนแบบอยู่กันแบบซื่อสัตว์อยู่กันแบบจริงใจอย่างนี้
เราถามว่าเราต้องการมีปัญหากับใครไหม

เราไม่ต้องการที่จะไปมีปัญหากับใครเลย

ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันต่าง

จุดตัดขาดตรงที่ว่าเขาพูดมาเองว่า
เออไม่ไม่ส่งแล้วจะแดกเองเนี่ยแหละ
คือมันเป็นจุดตัดขาดตรงนี้แหละค่ะ
คือผมเชื่อว่าสังคมไทยเป็นสังคมที่ให้อภัยกันอยู่แล้วอะไรอยู่แล้ว

หลังจากที่เกิดเหตุการณ์เนี้ยค่ะแล้วก็มีมีการพูดคุย

ถ้าเป็นกับเจ้าตัวเลย
คนที่มาส่งอาหารเลยไม่มีการพูดคุยกันอีกเลยค่ะ
หลังจากที่จบตัดวางสายไปว่าไม่รับอาหารไม่มีการพูดคุยอีกเลย
แต่ว่าเมื่อช่วงสายๆวันนี้มีมีน้องชายเขาพยายามจะ inbox มาใน เฟซบุ๊ก
เพื่อจะบอกพี่ผมเป็นน้องของคนนั้นนะอะไร
แล้วก็มีโทรมาโทรมาแล้วก็มีข้อความอีกว่าโทรมาเราไม่รับนะคะโทรมาเยอะมาก
แล้วก็มีข้อความมาอีกว่าเบอร์ผมเองพี่รับหน่อยรับหน่อยแต่เราไม่ได้รับเลย คือถ้าจะคุยกันก็ขอให้เป็นคุยกันในกระบวนการยุติธรรม
ธรรมดีกว่านะครับ เราจะไม่มีการยอมความนะคะถ้าสมมติว่าเขาแบบติดต่อว่าขอแบบเรารับผิด อันนี้เดี๋ยวขอดูตอนที่เขาเข้ามาคุยดีกว่าครับ เจตนา

เดี๋ยวผมอธิบายแบบรวบรัดตัดตอนเลยเพราะว่าทางนี้น่าจะเพิ่งมา

ก็คือด้วยความที่ร้านนี้มีสองสาขาชื่อเจี๊ยบ
หน้านี้เหรอครับ ก่อนหน้านี้ก็คือ ผมขับ
จริงนะไหนตอนนี้เขาก็ยกเลิกรหัส
น้องผมไปแล้ว ไม่ให้พวกผมทำมาหากินแล้ว ก็เอาจริงๆก็พูดจากใจจริงไปเลยนะ

ซึ่งก่อนไม่มีโควิดรายได้มันก็พออยู่ได้
สำหรับอาชีพแท็กซี่นะครับนะพอมีโควิดเข้ามา
แท็กซี่ขับไม่ได้ค่าเช่าไม่พอหาเงินไม่ได้
ผมก็เลยตัดสินใจเอารถไปคืนเท่าแก่ แล้วก็มาขอน้อง
ขับรถ ขับด้วยกัน ก็คือ
ขับคนละวัน คือประมาณว่า น้องวันพี่วัน
พอได้มีตังค์กินข้าวพอได้มีตังค่าใช้จ่าย
นะครับแล้วเสร็จปุ๊บ ก็ขับผัดกันมาอย่างเงี้ย
ก็สักพักหนึ่งแล้วครับ เมื่อวานเนี้ย
เป็นวันที่วันอาทิตย์แฟนผมไม่ได้ทำงาน
แฟนผมไปรับจ๊อปแฟนผมไม่ได้ทำงาน

งานแรกที่เด้งเข้ามา

งานที่สามขึ้นมาก็ขึ้นมาเป็นตัวนี้แหละครับ

ขึ้นมาว่าเป็นรับงานที่เจี๊ยบ ทีเด็ด สั่งก๋วยเตี๋ยว เนื้อสองถุง ก๋วยเตี๋ยวหมูถุงหนึ่งแล้วก็ข้าวหน้าเนื้อถุงหนึ่ง แล้วผมก็ไปขี่รถวนหาเจี๊ยบ แล้วเสร็จปุ๊บผมก็ไปเจอพี่ ขับพวกเกตพวกลาล่าเขาก็ถามพี่ ร้านอยู่ตรงไหนฮะร้านพี่ร้านเจี๊ยบรสเด็ด เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยอยู่ตรงหัวมุมเนี่ยขี่ไป ผมไปขี่ไปเสร็จปุ๊บผมไปเจอพี่
ที่หน้าร้าน เขาบอกร้านมันปิด เอาอย่างนี้ ลูกค้าสั่งอะไรล่ะ บอกสั่งก๋วยเตี๋ยวพี่ ผมก็เลยบอก สั่งก๋วยเตี๋ยวครับพี่เขาพี่เขาเลยบอกสั่งก๋วยเตี๋ยวเหรอลองโทรคุยกับลูกค้าสิ เออเป็นร้านรสเด็ดตรงพระรามสี่ได้ไหม จะได้ไม่ต้องเสียเที่ยวไหนๆก็ได้งาน จะได้ไม่ต้องเสียเที่ยวผมก็โทรหาลูกค้าว่าลูกค้าครับ มันอย่างนี้นะครับร้านเจี๊ยบมันปิดนะครับ
ลูกค้าจะรับไปร้านรสเด็ดไหมครับ ตรงรสเด็ดเหมือนกันครับ ตรงพระรามสี่ ลูกค้าก็บอกได้ครับ ได้ได้ทุกอย่างคือได้ แล้วก็ระหว่างสั่งออเดอร์ก็จะมี
อ่าเมสเซจขึ้นมา ว่าพี่ขอสั่งกับข้าวเพิ่มนะสามอย่าง
ก็อย่างที่เขาโพสต์ไปนั่นแหละครับก็คือมีรายการตามนั้น
แล้วก็มีหมูตุ๋นลูกชิ้นหมูตุ๋นมันหมด
ผมก็เลยแบบ ถือวิสาสะนะตอนนั้นก็ประมาณว่า
คือสั่งไปแล้วด้วยอะไรด้วย ก็เลย โทรบอกลูกค้าว่าลูกค้าครับผมถือวิสาสะนะผมสั่งเป็นลูกชิ้นหมู อะไรนะหมูหมักแทนนะครับเพราะว่าหมูตุ๋นมันหมด แต่ว่าถ้าเกิดตัวนี้ลูกค้าไม่รับไม่เป็นไรครับ ผมขอบคุณมากไม่เป็นไรลูกค้าก็บอกไม่เป็นไรค่ะพี่หนูรับ อ่าแล้วผมก็ขี่มอไซค์ออกมาแล้วก็ไปซื้อ ผัดพริกแกงไก่

เข้าไปในซอยจุฬาเลยจากร้านรสเด็ดไปจะมีกับข้าว ที่ขายขายกับข้าวอยู่เยอะใช่ไหมครับผมก็ซื้อร้านนั้น
พี่ซื้อจากที่ไหนมาให้หนูกินหนูก็ไม่รู้ หนูไม่รับออเดอร์นะ
เดี๋ยวหนูตีคืน แล้วเดี๋ยวหนูจะรายงานเก็ตด้วย
ถึงเอ่อไม่ใช่คำนี้คือพูดมาทีหลังเขาก็บอกว่าให้พี่ไปเคลมกับเก็ตนะ
ผมบอกโอ้พี่แล้วพี่ผมเกลเกแล้วผมจะได้เงินเมื่อไหร่ ในเมื่อบริษัทเกฟยังไม่เปิด
ใช่ไหม ผมก็อ้าว ด้วยความที่แบบ น้อยเนื้อตามใจอะพี่ อั้นอะ ด้วยความอั้นอะ
แบบ คือแบบทำไมอะ ผมแม่งก็มีตังค์อยู่แค่นั้นจริง
ผมมีตังค์แค่นั้นจริงๆซึ่ง ตอนที่ผมไปส่งลูกค้าโทรหาลูกค้า
ผมผมเห็นว่าลูกค้าเสร็จปุ๊บผมจบกดจบยกงานยกคือจบงานแล้ว
มีงานตัวหนึ่งเด้งขึ้นมานะพี่ เจริญกรุง สี่สิบสี่ ซื้อกาแฟ สี่ร้อยสามสิบห้า บาทส่ง
รัชดา ผมโทรหาลูกค้านะ พี่ครับรบกวนยกเลิกออเดอร์ให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ผมไม่มีตังค์ซื้อของครับ ลูกค้าก็ใจดียกเลิกให้
แล้วมันก็เป็นอย่างที่ในคลิปนั่นแหละครับ
ถามว่าผมผิด ถ้าผมผิดผมขอโทษนะครับ
แต่ว่าที่เป็นที่ที่มันเป็นอารมณ์ดราม่าตอนนั้นคือ

อืมอืมนั่นแหละครับ สรุปแล้วเขาสั่งอาหารทั้งหมดกี่อย่างแล้วก็เรา ไม่ได้ตาม
ลูกค้าที่สั่งมาในออเดอร์ get เลยนะครับ

ที่ที่ที่สั่งในออเดอร์เก็ตนะครับ
มีเปลี่ยนแปลงก็คือไอหมูตุ๋นกับหมูหมูหมัก
ที่ผมบอกลูกค้าไปว่าถ้าเกิดไม่รับไม่เป็นไร

แต่ที่เหลือ อีกสามอย่างเป็นนอกออเดอร์นะครับ

ก็คือไอ้ตัวไอ้ตัวที่ไอ้ตัวที่ผมที่เขาไม่พอใจผมก็คือ
ไอ้ตัวกับข้าว ไอ้ตัวกับข้าวที่เขาสั่งผมสาม
เดอร์ทีหลังผมก็เลยบอกไม่เป็นไรไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวกินเองก็ได้
แดกเองก็ได้เอาพูดแบบหยาบเลยนะในเมื่อตัวนี้งานที่สั่งออเดอร์เพิ่ม
มีปัญหาตัวนี้เก็บไว้กินเองก็ได้อืมอันนี้ผมพูดจริงเพราะอะไร
คือผม ผมอธิบายตั้งแต่แรกไงพี่ ผมก็เลยบอกเอ้าด้วยความที่แบบ ก็ fail อะ พี่เข้าใจคำว่า fail ป่ะ คือแม่งแบบแม่งแบบไม่อยาก ไม่อยากอะไรอะ ก็เลยแบบเอองั้นคุณลูกค้า
เอาเอาตามที่คุณเอาตามที่ คุณออเดอร์เนี่ยในในในแอปนี้แล้วกัน ลูกค้าก็เลยบอกว่า เอาจริงๆนะพี่ พี่เปลี่ยนแปลง
หนูหลายอย่างมากเลยหนูขอยกเลิกออเดอร์พี่นะพี่ไปเคลมกับบริษัท คือ พี่เคย ทำโทรศัพท์
ตกในหน้าที่แล้วแบบพี่ไม่มีตังค์ซื้อแต่ต้องเบิกกับบริษัทแต่บริษัทแบบว่าไม่รู้จะเปิดเมื่อไหร่แล้วมันเป็นเจน
เป็นอะไรที่มันต้องใช้ใช้ตัใช้งานปะ คือผมผมต้องการเงิน ออเดอร์ตัวเนี้ย เพื่อจะไปซื้อออเดอร์ต่อตัวต่อไป
ตัวผมเองนะครับ ผมไม่เคยเปิดรับบริจาค
หรือว่าขอรับบริจาคจากใครนะครับ
ทักไลน์มา เฮ้ย กูขอเบอร์บัญชีหน่อย

ผมก็ส่งให้ไปประมาณหลายคนนะครับ
จนแบบหลังมาปุ๊บ
แฟนผมบอกว่าเฮ้ย เธอ มีคนเอาเธอไปลงที่เพจมันหัวร้อน
ด้วย แล้วก็มีเลขบัญชีเธออยู่ที่นั่นด้วย แล้วหลังจากนั้น
ก็จะมีคนโอนบัญชีมาโอนเงินมาแบบ คือโอนมันเงินมาเลยแบบเยอะ
มากคือเด้งรวมมาเลยคนละห้าสิบคนละร้อยคนละสอง
ร้อยคนละห้าร้อยคนละพันจนมียอดเข้ามาประมาณสาม
หมื่นกว่าบาท จนแล้วก็ผมไม่ได้นอนเลยนะนี่ผมไม่ได้
นอน ผมนอนไม่หลับเพราะมีคนโทรกวนด้วยอะไร
ด้วยคิดมากด้วยหลายหลายอย่าง ผมกะแล้วว่ามันต้องเป็นผลกระทบ
ต่อน้องผม คือ ผมไม่รู้นะ ด้วยความที่แบบ มีคนมาโจมตี
ผมว่าผมมาบีบน้ำตาขอเงินอย่างนู้นอย่างนี้ พี่เชื่อ
ผมไหม ผมตัดใจตัดสินใจตั้งแต่แวบนั้นเลย ผมบอกแฟน
เลย เธอ เธอไปบอกเพจ อ่าหัวมันหัวร้อนนะ ว่าเราไม่รับบริจาค เราปิดขอความช่วยเหลือตั้งแต่
ประมาณหมื่นกว่าบาทสองหมื่น ประมาณนั้นอะ แล้วก็มันก็จะมีคนยอ
โอนมาเรื่อยๆโอนมาเรื่อยๆจนแบบผมบอกว่า มันมีคนแบบทัก
ทัก inbox มามาใส่ผมนู่นนี่นั่นมึงดราม่านู่นนี่นั่น
ต้องการอยากได้เงิน มึงตอแหล ซื้อข้าวให้ เออเอาตังค์ให้มึง
ซื้อข้าวให้หมาแดกดีกว่า ผมก็เลยตัดสินใจว่า
เอาอย่างนี้ละกันผมโพสต์หน้าเฟซบุ๊คผมเลย
ใครที่โอนเงินให้ผม อินบล็อกหาผม
ส่งสลิปมา ขออย่างเดียวนะครับ สลิปที่คุณโอนเงินให้ผม
ชื่อในสลีปเลขบัญชีในสลีป ตรงกับไอ้ที่คุณให้มา
ไม่ใช่ว่าคุณส่งสลิปมาคุณเบอร์สลิปแล้วคุณส่งชื่อมา
นำ เลขบัญชีมาเป็นอีกชื่อหนึ่งเลย
ซึ่งมีครับ มีประมาณเป็นสิบคนอะ ซึ่งผมก็บอกไว้ว่า
พี่ครับผมขอเลขบัญชีขอสมุดไอ้ไอ้ที่พี่โอนเงินอะถ้าเวลาพี่โอนเงินให้ผมเนี่ยมันต้องมีหลักฐานอยู่แล้ว
พี่ส่งมาให้ผม ผมโอนคืนเลย ผมโอนคืนเลย ณ ปัจจุบันเนี่ยเงินในบัญชีเหลือเท่าไหร่
หมื่นเก้าพันครับ แล้วคือก็เดี๋ยวผมก็โอนคืนเนี่ยตอนเนี้ยรอที่ว่าเด้งเด้งเด้งมา
ไม่ต้องกลัวนะครับใครก็ตามที่ว่าคิดว่าผมปิดเฟซบุ๊กนี้หรืออะไร
ผมไม่หนีนะครับ แต่เพียงแต่ว่าผมได้รับการก่อกวนเยอะ
แล้วมันเป็นผลกระทบ ทางครอบครัว ทางครอบครัวผมได้รับผลกระทบ
ผมไม่หนีนะครับ ผมบอกเลย ใครที่โอนตังค์ให้ผม
ส่งสลิปให้ผม ผมพร้อมจะโอนคืนให้
ผมบอกเลยนะตรงนี้นะผมพร้อมจะโอนคืนให้ผมไม่เอาแล้ว ผมผม ไม่น่าให้ เลขบัญชีตั้งแต่ทีแรก ผมคิด คิดไม่ถึงว่ามันจะ กลายมาเป็นอย่างนี้ กลายมาเป็นผลกระทบกับผมที่แบบ
ผมถามนะ มีบริษัทโทรหาผม ให้ผมได้ออกสื่อ ได้ขอโทษ กับคนที่สั่ง
อเดอร์ เพื่อที่จะแลกกับการที่ไม่ให้เขาแจ้งความ ผม ไม่รู้ดิ ผมไม่ได้
เจตนาให้มันเป็นอะไรอย่างนี้

แค่รู้สึก อัดอั้นตันใจ แค่อยากระบาย ในพื้นที่ส่วนตัว
อยากให้เพื่อนผมเห็น ว่า เฮ้ย กูเจออย่างนี้นะเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นกับกูนะ
ซึ่งมันก็เป็นเรื่องการโพสต์เฟซบุ๊กเหมือนพี่ทำอะไรอย่างนี้
ห้าสิบไลค์ ไปของผมเนี่ยผมไม่คิดว่ามันจะอะไรขนาดนี้
ไม่ได้ครับ ผมพูดได้เต็มปากเลยครับ
ผมมีใบขับขี่สาธารณะนะพี่เช็คดูได้เลยครับ
เลขบัตรประชาชนผมหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์
ห้าเจ็ดเจ็ดห้าสี่ เช็คดูได้ครับ
ตอนแรก มีเมสเซจเด้งขึ้นมาครับตอนแรกคือ
บัตรประชาชนไม่ถูกต้อง ตอนที่สองก็คือบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง
ตอนที่สาม ก็บอกว่า รอ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรรอตรวจสอบ
ปัจจุบันนี้ผมก็ยังรอตรวจสอบแล้วผมไปตรวจสอบเมื่อครั้งล่าสุด

คือขึ้นเป็นเกษตรกร
ผม นายธวัชชัย ผึ่งผายนะครับ
ไม่เคยมีที่แม้แต่ตารางนิ้วเดียว

ทั้งครอบครัวผมมีที่อยู่หนึ่งไร่สองงานเป็นที่บ้าน
ไม่มีครับที่ทำนา

ผมถามว่า ผมถามนะ

ผมขอแค่ผมมีอาชีพทำงาน

ใช้ชีวิตแบบไม่ต้องไป

ไม่ต้องไป ไม่ต้องไป เบียดเบียนใครอะ

คือเมื่อกี้เมื่อกี้ทางที่บริษัทเขาโทรมานะครับ
หรือว่าออกสื่อไปว่าให้ขอโทษ ทาง เจ้าของบ้าน
เขาจะแจ้งความเรียกร้อง

ประมาณว่าให้ผมแบบอย่างนี้แหละพี่ให้ผมเพจ
ขอขอขอทางบริษัทไปว่า ผมขอได้ไหมพี่เดี๋ยวผมทำให้
ทุกอย่างเลยจะให้ผมไปก้มกราบตีนก็ยอมให้ผม
ยังไงก็ยอมผมขอได้ไหม ขออย่ายึดรหัสน้องผมได้ไหม
ให้พ่อผมได้มีงานทำเท่ากับตอนเนี้ย ผมตกงาน น้องผม
ตกงาน พี่คิดถึงคนข้างหลังดิ คนข้างหลังอะ ทุกวันนี้
แม่งอยู่อย่างเงี้ย คนข้างหลังไม่อยู่ไงอะ ทุกวันเนี้ย
เดือนหนึ่งแล้วพี่ผมไม่ได้โอนเงินให้ลูกจริงค่าเช่าห้อง
เนี่ย คุณยายเนี่ย ผมติดอยู่หนึ่งเดือนกับอีกครึ่งเดือน
หนึ่งเดือนครึ่ง เงินหกพันกว่าบาทค่าห้องเดือนสี่พันกว่าบาทผมติดอยู่เนี่ย
ผมถามว่าผมแค่ถามนะ ผมขอทำงาน ได้ไหม แค่นั้นเอง